พรุ่งนี้สองเรื่องใหญ่ๆเป็นประวัติศาสตร์เมืองไทย
เรียกว่าอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การเมืองระทึกจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นไปขีดเส้นใต้ย้ำเรื่องนี้กัน
กับคุณสุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คและคุณขวัญครับ

ระทึกและสับสน อย่างที่คุณ น้ำแข็งบอกจริงๆ
วันนี้จะขีดเส้นใต้สรุปให้ฟังว่า
จากนี้ไปเนี่ยเราควรจะก่อติดอะไร
เรื่องที่หนึ่งการโหวตเลือกนายก
นี่เขาจะโหวตกันพรุ่งนี้อยู่แล้ว

กลับไปกลับมาว่าตกลงพักเพื่อไทย
เขาจะส่งใครขึ้นไปโหวตแน่
แต่ว่าล่าสุดเมื่อชั่วโมงกว่าที่ผ่านมา
คุณภูมิธรรมเขายืนยันแล้วว่า
ประการต่อมาเมื่อส่งแล้วเนี่ย
ว่าม้วนเดียวจบ เพื่อไทยยืนมั่นใจว่าผ่านแน่นอน
ฉะนั้นก็เลยมีหัวข่าวอย่างที่ท่านเห็นในจอ
เศรษฐาม้วนเดียวจบ อุ๊งอิ๊งมั่นใจเกินร้อย
มั่นใจเกินร้อยแม้ว่า จะถูกนายชูวิทย์
ออกมาแถลงออกมาถล่ม ออกมาเปิดโปรง
ที่คุณบุ๊คบอกว่าออกมาไปตอกฝาโลง
แต่ว่าเขาก็ยังมั่นใจ มั่นใจว่า ผ่าน
เพราะว่าดูตัวเลขพักร่วมรัฐบาลล่าสุดมันสามร้อย
บวกกับสามพรรคเล็ก ก็เป็นสามร้อย สวัสดีครับ
แต่สามพักเล็กเนี่ย เขายังไม่แถลง ตอนนี้
เพราะว่าสามพักเล็กเนี่ย ยังมีพรรค อื่นที่จะเข้ามา
ก่อนหน้านี้อ้างว่า สามพักเล็ก ที่มาเนี่ย มากับผม

ฉะนั้นจะมาเคลมขอเก้าอี้เพิ่ม
เพื่อไทยบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ฉะนั้น ถ้าสามร้อยสิบเจ็ดเสียงมันก็ขาดอยู่แค่ สามห้าสิบเจ็ดเสียง
จะถึงสามร้อยเจ็ดสิบสี่กึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ถ้าเพื่อไทยมั่นใจว่าจะมีสว
โหวตให้ครบก็แปลว่าอย่างน้อย
เสียง ตกลงใจที่จะโหวตให้แล้ว

มาเรื่องการแบ่งโคต้าระหว่างเพื่อไทยกับพักร่วม
ที่เห็นแย้งกันมาตลอดว่าจะโหวตก่อนคุยหรือคุยก่อนโหวต
ในที่สุดก็หนีไม่พ้นต้องเป็นไปตามธรรมชาติของการเมือง
ธรรมชาติของการตั้งรัฐบาล

ไม่มีหรอกครับ โหวตแล้วมาคุยกันเนี่ยใครก็จะไปยอม
เมื่อคุยกันแล้ว ก็มีโผล่รั่วออกมาตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
ออกมาบนหน้าสื่อออกมาในหน้าเพจออนไลน์เยอะแยะไปหมด
พักนั้นได้กระทรวงนี้พักนี้ได้กระทรวงนั้น
ใครเป็นคนนั่งว่าการกระทรวงนั้นใครเป็นคนนั่งว่าการกระทรวงนี้
มันไม่นิ่งครับมันเป็นโผที่ยังไม่นิ่งไม่สะเด็ดน้ำ
ไม่นิ่งทั้งการแบ่งโคต้ากระทรวงระหว่างพัก
ไม่นิ่งทั้งการจัดคนเป็นรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยลงไปใส่
ภาษาสื่อเขาบอกว่า ฝุ่นยังตลบ
ถ้าพูดแรงก็คือยังตบตีกันไม่จบ
แต่นี่คือธรรมชาติของการตั้งรัฐบาลนะครับ
โดยเฉพาะรัฐบาลที่มีเสียงมากเกินไปเนี่ย
มันจะเจอปัญหามากกว่ารัฐบาล ที่มีเสียงมากพอดีพอดี
เสียงมากพอดีพอดีเนี่ยตัวหารมันไม่มาก
พอเสียงมากเกินไป ตัวหารมันมาก
เก้าอี้มีจำกัดนายกบวกสามสิบห้าเป็นสามสิบ
ตัวหารมีตั้งเท่าไหร่ล่ะ
อ้าวแล้วจะเป็นยังไงมันก็ต้องเบียดเบียดกัน

นอกจากโคต้ากระทรวงแล้วเนี่ยโคต้าการเป็นรัฐมนตรี
นี่ก็เรื่องใหญ่ ไม่ง่ายหรอกครับ
ในแต่ละพักก็มีคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยแหละเหมาะสม
ที่จะเป็นรัฐมนตรีมากกว่าคนอื่นเพราะว่า

ฉะนั้นเป็นเรื่องที่ผู้บริหารพักแต่ละพัก
ต้องใช้ยุทธวิธีบริหารจัดการขั้นสูงสุดเอามาใช้
เพราะว่ามันมีเงื่อนไขเยอะนี่ครับ
ระหว่างคนออกเงินกับคนออกแรง
คนออกเงินคือพวกนายทุนคนออกแรงคือคนที่ทำงานให้พัก
ไปปลาใสไปทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเหนื่อยสายตัวแทบขาด
อ้าวจะเกลี่ยกันยังไงคนออกเงินกับคนออกทุน
คนที่เป็นหัวหน้ามุ้งกับคนที่เป็นสายตรง
หัวหน้ามุ้งนี่ดูแล คนในมุ้งเยอะแยะดูแล ค่าใช้จ่ายดูแลโน่นดูแลนี่
อ้าวเขาก็อยากต้องอยากเป็นรัฐมนตรีคนที่เป็นสายตรง
ก็ก็ติดต่อสายตรงติดต่อกับนายอยากเป็นรัฐมนตรี
นี่คือช่วงที่ ผู้บริหารพรรคเวียนหัวที่สุด แล้วเขาทำยังไง
ที่ผ่านมาเนี่ย มันเคยเกิดลักษณะอย่างนี้คนสองคนเนี่ย คัดมาแล้ว
สองคนนี้จะเป็นรัฐมนตรีได้คนเดียว เหมาะสมด้วยกันทั้งคู่
เขาทำยังไงรู้ไหมฮะ จับฉลากครับ
จับฉลากใครเป็นก่อนใครเป็นหลัง
แบ่งกันคนละครึ่งเทอม สภาสี่ปี จับฉลากใครเป็นก่อนก็นั่งได้สองปี
ใครเป็นหลังก็นั่งได้สองปีถึงเวลาสองปีก็ส่งชื่อปรับคอลโลมอ
ก็ต้องจับฉลากกัน จับฉลากได้แล้วมันยังไม่จบ
เพราะคนที่เป็นทีหลังเนี่ยมันเกิดนึกไม่แน่ใจขึ้นมาว่าเฮ้ย
รัฐบาลอยู่ครบเทอมหรือเปล่าวะเนี่ย
ถ้าไม่ครบเทอมไอ้คนที่เป็นก่อนมันก็ได้เปรียบสิ
ฉะนั้นคนเป็นหลังก็ออกอาการงอแง
คนเป็นก่อนหรือผู้บริหารพรรคก็ต้องมีรางวัลปลอบใจให้คนเป็นหลัง

นี่เป็นศิลปะบริหารความขัดแย้งครับ
บริหารความขัดแย้งมนุษย์แบบไหนก็ไม่หารบริหารยากเท่ากับมนุษย์ที่เป็นนักการเมือง
มีอิทธิฤทธิมีอิทธิเดชทั้งนั้น
ผมถึงบอกว่า รัฐบาลที่ตั้งขึ้นมาโดยเสียงมากเกินไป
มันยุ่งตรงนี้ มันมีปัญหาเรื่องแบ่งโคต้า
แต่การตั้งรัฐบาลคราวนี้ โทษใครไม่ได้
เพราะมันถูกกำหนด โดยการผิดธรรมชาติไปทั้งหมด
ที่จริงเนี่ยมีลุงเดียวก็สองร้อยเจ็ดสิบแปดเสียง เกินครึ่งไปยี่สิบแปดเสียงสบายสบาย
แต่ว่ามันถูกกำหนดว่าต้องมีเข้ามาอีกลุงหนึ่ง
ต้องมีทั้งสองลุงมีลุงเดียวไม่ได้
พอมีสองลุงก็กลายเป็นสามร้อย

อันนี้โทษกันไม่ได้มันมีตัวกำหนด
แล้วก็นำไปสู่ ทัวร์ลง
ทัวร์ลงที่ไหนครับพรรคเพื่อไทยอาการหนักเลย
ทัวร์ลง ทัวร์จากคนที่เป็นแฟนคลับทัวร์คนจากเลือกเพื่อไทยมา ยุ่งกันไปหมด
ล่าสุด ได้เห็นหัวข่าววันนี้
อุ้งอิงขอโทษ จับมือกับสองพรรคลุง
นี่ ดูรายละเอียดหน่อย
บอกว่าพักเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่าย
นั่นคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของพี่น้องประชาชน
และเราขอน้อมรับรวมถึงต้องขอโทษที่ทำให้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ
เราจะทำตาม เต็มที่เพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน
นี่นี่เป็นการขอโทษประชาชน
คนแรกและครั้งแรกจากพรรคเพื่อไทย
ถัดมา มันไม่แค่นี้หรอกครับ
ไฟล์บังคับในการตั้งรัฐบาลแบบนี้เนี่ย
พรรคเพื่อไทยยังจะต้องเจออะไรต่อมีอะไรอีกไปอีก
ยังต้องเสียต้นทุนอะไรออกไปอีก
คำถามคือว่า แล้วทำไมพรรคเพื่อไทยต้องยอม

หนึ่ง ต้องการตั้งรัฐบาลให้ได้
ตามเหตุผลต่างๆนานาที่มาอ้างกันแล้ว
อีกหนึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงการกลับบ้านของคุณทักษิณวันพรุ่งนี้
ฉะนั้นการติดตามความเป็นไปของการเมืองช่วงนี้
เราอย่าดูแค่ปลายเหตุปลายทาง
แต่ต้องดูที่ต้นเหตุต้นทาง
อย่าดูแค่ที่ไปให้ดูแค่ที่มาด้วย

หนึ่งเรื่องเก่าบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญที่ไปให้อำนาจสวร่วมโหวตนายกได้
อันนี้ก็แปลกประหลาดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
สอง เบื้องหลัง ที่คนที่กดปุ่มสวได้ก็คือผู้ที่มีอำนาจอยู่ในพรรครัฐบาลเดิม

สาม ผู้มีอำนาจจากรัฐบาลเก่าเขาอยากมีอำนาจต่อในรัฐบาลชุดใหม่
สี่ คุณทักษิณอยากกลับบ้านและกลับมาในเงื่อนไขที่พึงพอใจร่วมกัน
ฉะนั้นเอาต้นทางเอาสาเหตุมาต่อจิ๊กซอกันแล้ว
นั่นคือคำตอบและที่มาของการตั้งรัฐบาลคราวนี้
เป็นการตั้งรัฐบาลที่สับสนมืนงงที่สุดของวงการเมืองไทย
ผมอยู่กับข่าวการเมืองมาห้าสิบกว่าปี

จับต้นชนปลายมากไม่ถูกมากที่สุด

เละที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยตั้งรัฐบาลมา
เละ และเลอะเทอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยการเมืองต้องจับตามองนะฮะ
อาจารย์สุภาพบอกโอ้โหมันเละที่สุดเลยนะฮะ